ติดตามชมข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
เมื่อวานในช่วงเช้ามีพิธีที่สำคัญ
เป็นพิธีที่มีการเชิญดวงวิญญาณ

แล้วก็เป็นพิธีที่เรียกขวัญเรียกกำลังใจ

กลายเป็นสถานที่ที่มีปฏิบัติภารกิจ
ในการช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่าอาคาเดมี่นะครับ
เมื่อวานี้ในช่วงตั้งแต่เก้านาฬิกา

ซึ่งถือว่าเป็นพิธีบูชาเทพยดาเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางของถ้ำหลวง
และพิธีสวดถอนเชิญดวงวิญญาณของจ่าแซมครับ
นาฬิกาเริ่มต้นด้วยการตีกลองสะบัด
ชัย และก็การฟ้อนอวยพรขันดอกอย่างสวยงาม การพ่นไฟในการแสดงกลองสะบัดชัยตามแบบวิถีล้านนานะครับ
จากนั้นเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหา สิบสาม ชีวิต

เป็นประธานจุดเทียนทำพิธีขึ้นเท้าทั้ง
หรือว่าศักระเท้าจตุโลกบาล
แล้วก็มีบายสีพญานาคใหญ่เป็นรูปพญานาคสามเสียน

รวมถึงเครื่องคาวหวานผลไม้จำนวนมากนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นหัวหมูเป็นไก่

แล้วก็อาหารขาวหวานอีก สิบสาม ชุดนะครับ
จากนั้นนายนโรงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
และนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ได้ร่วมกันจุดทูบเทียนเครื่องบวงสวง
นายนิพนธ์อ้ายชัยหรือว่าพ่อหนานพล
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแนวทางปฏิบัติของสังคม
ประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อของล้านนา
เป็นผู้ประกอบพิธีบวงสวงตามลำดับครับ
จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาเก้านาที
พระเกจิสิบสองรูปทั้งในจังหวัดเชียงราย

และมีพระเถรานุเถระจากจังหวัดนครนายก
และอุดรธานีรวม ยี่สิบแปด รูป
สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล

อุทิศส่วนกุศลแด่นาวาตรีสมานกุนันอดีตหน่วยซิล
อาสาช่วยภารกิจนำพา สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
และเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ครับ
พิธีการครั้งนี้ชาวเชียงรายได้ร่วมใจกันเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ทางด้านของนายนรงศักดิ์ระบุนะครับว่าพิธีนี้จัดขึ้นเพื่อขอขมา
เนื่องจากที่ผ่านมามีการนำเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่าง
ลุกล้ำถ้ำหลวงรวมถึงเป็นการขอขมาแทนสื่อมวลชน
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนด้วย

รู้สึกดีใจที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี
โดยหลังจากนี้หากมีโอกาสจะมาที่ถ้ำหลวงและจังหวัดเชียงรายอีกครั้ง

ปฏิบัติตามคำร้องขอความร่วมมือมาโดยตลอดครับ
ผมเชื่อว่าพิธีวันนี้ก็สมบูรณ์นะครับแล้วก็สบายใจทุกคน
วันนี้คนที่มีส่วนร่วมผู้แทนต่างๆที่มาร่วมในที่นี้
ท่านจะเห็นนะครับว่าคนมาร่วมกิจกรรมทำบุญวันนี้หลายพันคน มากมายนะ
แล้วก็ผมคิดว่านอกจากเราขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้ว
เราก็คงจะได้ได้บุญได้พรกลับไปด้วยนะครับ

หลังจากเสร็จภารกิจก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะครับ
สื่อมวลชนก็คงจะได้กลับไปพักผ่อนบ้างนะฮะ
แล้วก็เอ่อขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่เอ่อ
ปฏิบัติงานแล้วก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติงานด้วยดีกันตลอด สิบเจ็ด
วันจนถึงวันนี้เป็นยี่สิบสองหรือยี่สิบสามวันแล้วนะฮะ

ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่สื่อมวลชนให้เกียรติพวกเราอย่างดี
ในการทำงานถึงแม้ว่าจะหนักนิดเบาหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ
ในแต่ละเรื่องเช่นต้องผลักดันต้องอะไร
เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดคือนำเด็กออกมาโดยปลอดภัยนะครับ

ถือว่าเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติงาน
แล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ

แล้วก็นอกจากนี้ในช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธี
สู่ถอนวิญญาณของนาวาตรีสมานนะครับ
เมื่อวานนี้มี ญาติมีคนในครอบครัวของสิบสามชีวิต
มาร่วมงานกันแทบทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือก็มาครบทั้งสิบสามครอบครัวนั่นแหละ
มาโดยพร้อมเพลียงคือสวมชุดสีขาวมา
ทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของพมจังหวัดเนี่ยนะคะ
คือประกบติดคืออยากที่จะให้ครอบครัวได้ทำพิธี

แต่ทีนี้ค่ะเราก็มีโอกาสได้ฟังเสียงของคุณย่าของน้องดอม
ก็คือคุณย่าคำเอื้อยพรมเทพนะคะ
เป็นคุณย่าของเด็กชายดวงเพชรพรมเทพน้องดอมวัยสิบสามปีเนี่ย

แล้วก็มาร่วมพิธีในการขอขมาถ้ำหลวงนำข้าวต้ม
มาร่วมทำขนมข้าวต้มเนี่ยนะคะมาร่วมทำบุญ
ทีนี้พอคุณย่ามาถึง
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมา
แล้วคุณย่าก็ย้ำนะย้ำว่าน้องไม่ใช่ฮีโร่
ฮีโร่จริงแล้วคือเจ้าหน้าที่คือหน่วยซิล
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศทุกคนที่มาช่วย
คุณย่าน้องดอมยังบอกอีกด้วยบอกว่าหลังจากนี้
จะให้น้องใช้ชีวิตตามปกติที่เด็กคนนึงจะทำได้
คือตื่นมาก็ให้กินข้าวปั่นจักรยานไปเรียนเล่นฟุตบอล
สอนให้ดิ้นรนให้ใช้ความสามารถตัวเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีโคต้า
เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยจนถึงปริญญาเอก

อยากให้น้องได้ใช้ความสามารถตัวเองในการสอบเข้า

ก็รับรู้รับทราบแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณย่าบอกว่าตอนนี้น้องสุขภาพแข็งแรงดี
คุณหมอก็กำลังอยู่ระหว่างการประเมินอาการ
ว่าน้องจะกลับบ้านได้ในสัปดาห์นี้ได้หรือไม่
ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะบวชให้นั้น
อันนี้คุณย่าบอกว่ายังไงก็บวชแน่นอน
แต่เดี๋ยวขอเวลาหน่อยเดี๋ยวหารือกับอีกสิบสองครอบครัวก่อน

แล้วถ้าเกิดว่ามีการตั้งอนุสวรีจ่าแซมขึ้นที่ถ้ำหลวง
คุณย่าบอกเลยนะ บอกจะพาน้องดอมเนี่ยมากราบไหว้อนุสาวรีย์จ่าแซม
ที่ถือเป็นวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวงนะคะ
ในช่วงเช้าคือพิธีบูชาเทพยดาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ

ก็เป็นพิธีในการเชิญดวงวิญญาณ
ของนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม

อย่าได้เป็นวิญญาณสัมภเวษีติดค้างอยู่ในสถานที่แห่งนี้
ให้ไปรับบุญรับกุศลที่ทางญาติพี่น้องนั้นทำบุญให้นะครับ
ตอนบ่ายนี้เขาเรียกว่าพิธีสวดถอน
ซึ่งทางด้านของพ่อหนานพลเป็นการเปิดเผยออกมานะครับ
นานพลก็คือเจ้าพิธีทางด้านความเชื่อของชาวล้านนา
ส่วนเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับที่หน้าศาลเจ้าแม่นางนอน

พระเกจิผู้ใหญ่เก้ารูปมีพระรัตนรังศรี
หรือว่าครูบาแสงล่าธรรมสิริ
เจ้าวาดวัดพระธาตุสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กฝั่งพม่า
พระรัตนมุณีบรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย

พระพุทธิยานมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงา
แล้วก็พระครูบาบุญปั้นชายาวิทนนโท
วัดแม่หะพระกิติชัยหรือว่าครูบาตองศิลสังโร
วัดน้ำตกตาดทองแล้วก็พระพรชัยวรปัญโย
หรือว่าครูบาพรชัย

ได้ทำพิธีนะครับอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าแม่

โดยพระพุทธวงศ์วิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอแม่สายบอกว่า
สวดถอนหลังเวลาบ่ายสามเป็นต้นไป
และต้องเสร็จก่อนตะวันตกดินจึงจะได้ผลสำเร็จ
เครื่องศักระที่ใช้ก็มีขันตั้งดอกไม้ทูบเทียน
ผ้าขาวผ้าแดงน้ำขมิ้นแล้วก็น้ำส้มปล่อยนะครับเป็นเก้าเกจิ
ทำพิธีในการสวดถอนแล้วก็ทำพิธีในการปิดถ้ำครับ

ในการทำพิธีบริเวณหน้าปากถ้ำเสร็จ
จากนั้นผู้ปกครองของทั้งสิบสามคน
ออกมาทำพิธีถวายจตุปัจจัยทัยธรรม
ประรำพิธีบวงสวงและกรวดน้ำรับพร
จากนั้นพระสงฆ์ได้ให้ผู้ปกครองสงบนิ่งทำสมาธิ
แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่งภายในวรรณอุทยาน

ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดนะครับ
จากนั้นบรรดาผู้ปกครองของทั้งสิบสามคน
ได้ปรึกษาเรื่องของการบวชกับพระรัตนมุณี
รักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายท่านก็รับปากว่าจะดูแลเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวัน
ต้องรอให้สภาพจิตใจของทั้ง สิบสาม คนมีความพร้อมซะก่อนนะครับ
อกจากนี้รักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย
ยังถามหาญาติของโค้ชเอก
แล้วก็สอบถามเรื่องที่เคยบวชเรียนกันมาก่อนด้วยนะครับ